สนใจคุณชนะแล้วไปที่จังหวัดนครสวรรค์กัน
ที่นี่คุณค่ะทุ่งดอกไม้กำลังบาน
แล้วบอกเลยว่าคุณไปที่ทุ่งดอกไม้แห่งนี้
คุณจะได้ชิมขนมไทยที่หากินได้เพียงแค่ปีละหนึ่งครั้ง
เดี๋ยวนะนี่คือข่าวที่เป็นคำถามของเราใช่ไหม
ถูกต้องค่ะคุณหมายความว่าตั้งใจดูข่าวนี้ให้ดี
มีคำตอบแน่นอนนี่คือทุ่งปอเทืองที่เราถามไปนะคะ
ทุ่งปอเทืองไร่ธรรมชัยอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์

ทุ่งดอกไม้สีเหลืองอร่ามงามตาท่ามกลางภูเขาล้อมรอบ
นักท่องเที่ยวเขาก็มาถ่ายรูปกันเนาะมาชมความสวยงามของดอกไม้กัน
ซึ่งทุ่งปอเทืองไร่ธรรมชัยแห่งนี้ค่ะเขาเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวชมกันเป็นปีที่เจ็ดแล้วนะ
โดยเฉพาะช่วงนี้เลยพฤศจิกายนธันวาคมของแต่ละปี
ปอเทืองเนี่ยจะบานเต็มที่แล้วก็บานไปจนถึงประมาณช่วงวันที่สิบธันวาคม

เจ้าของเขาก็จะทำการไถกลบเพื่อใช้พื้นที่นี้ในการเพาะปลูกพืชชนิดอื่น
ต่อไป ก็คือเป็นการปลูกปอเทืองเพื่อกลบไถกบหน้าดิน
ใช่ปรับหน้าดินให้มัน มีแร่ ธาตุ อ่าถูก ต้อง
ใช่แล้วนะคะสำหรับใครที่มาเที่ยวชมดอกไม้แล้ว
คุณจะได้มาลองนี่ขนมหากินยากเป็นขนมไทย

กล้วยจี่เนี่ยจะคล้ายกับข้าวจี่อีสานนะคะ
กล้วยจี่เนี่ยเป็นแบบนี้เห็นป่ะ

ส่วนผสมหลักมาจากกล้วยน้ำว้าที่สุกพอดีไม่งอมเกินไป
แล้วก็นำกล้วยมาหั่นเป็นชิ้นผสมกับแป้งข้าวเจ้าในอัตราส่วนเท่ากัน
แล้วก็แป้งมันนะคะแล้วก็เติมเกลือป่นน้ำกะทิและใส่เนื้อมะพร้าวลงไป
คลุกเขาให้เข้ากันเทใส่แม่พิมพ์ปิ้งค่ะ
ปิ้งจี่คือการปิ้งใช่ไหมใช่จี่ไฟอะปิ้งบนเตาถ่านไฟอ่อน
ใช้เวลา๓๕นาทีคอยพลิกกลับไปกลับมาให้ความร้อนมันซึมเข้าเนื้อด้านใน
เท่านี้เองกลิ่นออกแล้ว หอมฟุ้งเลย ค่ะ โอ้เสียบไม้มา
เหมือนข้าวจี่ไหมเออจริงเหมือนข้าวจี่นะคะแต่ข้างในเขาเป็นกล้วยนะคะ
แต่นี่คือกล้วยจี่นะคุณผู้ชมหากินได้เพียงปีละครั้ง
ตามที่เขาเปิดให้ชมทุ่งดอกไม้นี่แหละนะคะ
ราคาธรรมดาชิ้นละสิบบาทแต่ถ้าคุณทาไข่เป็นแบบทาไข่ก็มี สิบสองบาทอ๋อ
บอกเลยว่าเป็นขนมที่หาทานได้ยากมากนะคะเอาเป็นว่ายังพอมีเวลาอยู่
ใครที่อยากจะไปชิมไปลองชิมกันได้ที่จังหวัดนครสวรรค์จ้า
ไปจ้ากล้วยจี่มีให้กินหนึ่งปีครั้งเดียว
ไม่เคยกินไม่เคยทานและเพิ่งเคยเห็นครั้งแรก
ดูในเฟซบุ๊กก่อนมีคนตอบมาหรือยัง
อ้าาาาาาาาป๊าป๊าป๊าอ้าวอ้าว
กรุณาชำระค่าบริการ
ไปจ่ายค่าเน็ตก่อนแล้วค่อยมาเล่น ค่ะ